เก็บขยะกับสิ่งมีชีวิตที่ร้อง

และตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่เปาครับ
ที่ร้านสี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสเฮาส์
เห็นบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมดีคือกิจกรรมอะไรฮะ
พายเรือเก็บขยะกับน้องแมวครับ

เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ

กับน้องแมวเหล่านี้ครับผม

เราต้องพายเรือระยะทางประมาณเท่าไหร่ฮะ

มันก็จะมาติดอยู่ตามพวกผักตบ อ๋อผักตบ
นักท่องเที่ยวที่ที่จะมาขึ้นเรือไปกับแมวแบบ
เพราะว่าถ้าร้อนๆแมวเขาก็จะเดี๋ยวจะเป็น heat stroke นี่ฮะโอ้
สึกกางเกงเปียกนะครับเนื่องจากแมว แมว ไม่เป็นไรฮะอันนี้เทปสุดท้ายแล้วปล่อยไหลเลยนะครับมีชื่อว่าอะไรบ้างครับพี่เปาสีเทาเนี่ย
เสือเมฆอันเนี้ยฮะ โกโก้ส้มแป้นมะขามครับแล้วก็จะมีสีดำตัวเล็กชื่อน้องโอเลี้ยง อันนี้อันนี้ทองหยิบ บัวเลี้ยง ทองหยิบ
ตัวไหนตัวโปรดของพี่เปาฮะ ไม่มีคือรักเท่ากันหมดเลย ไม่มีไม่มี เท่ากันครับ
นี่ฮะอันนี้อุปกรณ์ก็คือไม้เอาไว้เก็บขยะนะครับ
น้องแมวเขาเคยตกน้ำบ้างไหมพี่ พลาด อ๋อ เคยตกถ้าแบบพลาด กระโดดไม่ถึง หรือลื่น

แมวแมวนึกว่างูโอ้ย งูงู ไม่กินปลากิน

จุดเริ่มต้นที่เอาแมวลงมาในเรือเนี้ยฮะ

เริ่มจากตอนเช้าเราก็จะพายเรือไปตลาด

แล้วเรารู้สึกว่าเขาอยากจะตามเราไป

แล้วแล้วมันเริ่มเป็นการท่องเที่ยวได้ยังไงฮะ อ่า
มีช่วงหนึ่งที่มันมีข่าวเรื่องปลาวาฬตาย
ที่ผ่าท้องมาแล้วมีแต่ขยะอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าที่บ้านผมก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน

น้องตัวนี้ส่งเสียงเป็นไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดนะมันโดด ดูดูฮะอุ้ยตายแล้ว อุ้ยข้ามไปนู่น อุ้ยข้ามไปนู่นแล้วฮะ อุ้ยน้องกระโดดเหมือนสไปเดอร์แมนเลยอะเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชม
นะฮะ แต่ว่ากิจกรรมวันนี้ถ้าใครอยากจะมา

สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ ก็ติดต่อมาที่เพจชื่อว่าสี่แยก
ระเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์ ต้องโทรติดต่อล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเที่ยวเรือเนี่ยก็วันหนึ่งอาจจะได้แค่เที่ยวเดียวนะครับ วันนี้ผมจูด้งแล้วก็พี่เปาขอลาไป
ก่อนแล้ว สวัสดีครับ อ้าวแมวหายหมดแล้ว แมวนวดว่าว่าจะอุ้ม ครับ